เอาพูดถึงเรื่องของหายใครก็อยากได้นะคะ

แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การได้มันน้อยเหมือนกันนะ

เวลาทำกระเป๋าตังค์หายเอาจริงชีวิตดิฉันไม่เคยได้คืนเลย

ตอนเด็กหายบ่อยตอนมัธยมหายบ่อยมาก
แต่จำไม่ได้ใช่ไหมว่าไปตกหล่นอยู่ตรงไหนไม่ได้

แต่ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้

ถ้าคุณเห็นแล้วเอ๊ะนี่มันฉันนี่

เป็นทองคำสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

เนี่ยนะคะแล้วคนที่เขาเก็บได้เขาเอาไปแจ้งไว้นะคะ
คนที่เขาไปเจอเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณอภิชาติชาญชัย

ก็หลังจากที่เขาไปเจอ
เขาก็เอาไปแจ้งกับทางห้างนะคะ
เขาบอกว่า ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
คือมีลูกค้าเป็นผู้ชายเอาสร้อยคอทองคำแล้วก็มีจี้
จี้มันมีฟันบรรจุอยู่ในกรอบทองคำ
จะต้องเป็นของสำคัญทางจิตใจ
นั่นน่ะสิ อ่ามาแจ้งค่ะเขาเอามาแจ้งที่ประชาสัมพันธ์
บอกว่าเก็บขายแถวเก็บได้ที่ล็อกขายนมผง
อยากให้ตามหาเจ้าของเพื่อที่จะเอาสร้อยนี้ไปคืนนะคะ
เขาเอาไปตรวจสอบสร้อยนี้นะคะเป็นสร้อยคอทองคำ
หนักประมาณหนึ่งบาทเลี่ยมกรอบข้างในมีฟัน
เจ้าหน้าที่ค่ะเจ้าหน้าที่ของห้างนะคะเขาก็ตามหาได้นะคะ
ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมย้อนดูย้อนดูกล้องวงจรปิด
เจอแล้วค่ะเป็นลูกค้าผู้หญิงสองคนค่ะ
มากันสองคนนะน่าจะเป็นเจ้าของ
ถ้าใครเห็นภาพมีภาพไหมคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเขาบอกเขามีนะ
เขาบอกว่าถ้ารู้ว่าตัวเองทำหาย
ถ้าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดถ้ารู้ว่าตัวเองไปที่
โลตัสยูดีทาวน์อุดรธานี ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
นี่นี่นี่นี่ภาพ นั่นน่ะสองคนนี้เอ๊ะฉันแน่ๆเลย ฉันแน่ๆเลย
ช่วยช่วยดูกันหน่อยเนาะแล้วก็ถ้าใครรู้จักถ้าเป็นคนรู้จักฝากไปบอกเขาด้วย
ใช่ค่ะนี่สองท่านนี้นะคะไปรับทองคืนด้วยค่ะ
ห้างเลยไม่ต้องไปที่สถานีตำรวจนะคะ
ไปที่ห้างโลตัสสาขายูดีทาวน์อุดรธานีค่ะ